พูดถึงเรื่องคุณแม่วันแม่

แม่เนี่ยมันไม่ได้มีแค่แม่เดียว

โดยคำว่าแม่มันแตกไปได้หลายอย่าง

แม่ของวงการบันเทิงที่ใครต่อใครก็

ตัดสายสดือกันมานี่คุณผู้ชมค่ะ

แม่เอ เอสุภาชัย
นี่แหละค่ะชื่อนี้พูดไปไม่มี

ของแม่เอกันเลย ยิ่งบรรดาพระเอกนางเอกหรือว่านักแสดงที่อยู่ในวงการแล้วนะคะต่างคนก็รักแล้วก็เคา
วงการนางงามวงการลูกทุ่งค่ะทุกคนมีโมเมนต์ดีๆกับเขาคนนี้ตลอดเลยโดยเฉพาะ

ผู้จัดการคู่บุญกันไปแบบนี้นะคะ
เรียกได้ว่าผลัดกันเลี้ยงดูตอบแทนกัน

ของแม่เอแล้วก็พี่อ้ำนี่นะคะ

อย่างนางงามสาวน้องอแมนดาออฟ

ตัวติดกันอย่างกับเป็นคู่แม่ลูกกันนะ
พี่เอนะคะหรือที่สาวเรียกกัน

พี่เอเขาเป็นคนใจดีมีเมตตานะ
ดูเด็กน้องในวงการทุกคนเลย

ที่เอ็นดูลูกนะคุณจำได้ไหมความประทับใจสุดซึ้งที่พี่เอเนี่ย
ชีวิตอยู่เนาะไปสวัสดีปีใหม่กันมาเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่นะตอนนั้นเนาะในคลิป
หลายคนเห็นแล้วก็ซึ้งใจมากเลยนะ
เอคนนี้เนี่ยนะ ก็ขอเป็นผู้ดูแลเรื่องพิธีส่งเธอขึ้นสวรรค์ด้วย หรือ จะเป็นตอนที่คนบันเทิงหลายคู่แต่งงานกันค่ะ พี่เอหรือแม่เอของเราเนี่ยนี่จัดเต็มทุกงาน ไปร่วมยินดีหลายงานเลยค่ะเรียกได้ ว่าเป็นคนที่พร้อมอยู่ในช่วงทุกช่วงเวลาของหลายๆคนเลยแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมพี่เอก็เลยกลายเป็นที่ประทับใจของ อืมค่ะ อืม อ้อพี่เวียร์ อืม

ยะเปรี้ยวทัศนีก็พาไปทำบุญเหมือนกันค่ะ หลายคนเลยยกให้อวยให้หนิงเป็นแม่เนี่ยแม่แม่หนิงจะว่าไงบ้างไปฟังหน่อยค่ะ
ขอบคุณมากจริงต้องบอกว่าเด็กก็เป็นพลังในการทำงานของหนิงแหละ
เวลาที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเขามีคนรัก
เป็นพลังอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเราเวลาเราเหนื่อยแล้วเรามองพวกเขาเราก็จะเออมีพลัง
นิง แม่หนิง

หมอลำคณะเสียงอีสานนะคะเรียกว่าเป็นตำนานของวงการหมอลำลูกทุ่งเลยก็ว่าได้
นกน้อยค่ะถือเป็นต้นแบบแห่งการสู้ชีวิตนะ
ประสบสถานการณ์ที่เป็นหนี้เป็นสินนับล้าน

ต้องประคองวงหมอลำที่มีสมาชิกนับร้อยทุกคนนั้นอยู่รอดค่ะ
ช่วงโควิดระบาดหนักโอ๊ยไม่มีการแสดงที่ไหนเลยจ้ะ
แม่นกน้อยเนี่ยก็ต้องออกมาไลฟ์สดเปิดการแสดงในโลกโซเชียล
เรียกว่าเป็นแม่ที่ผู้ที่สู้ชีวิตมาก
เพราะนอกจากตัวเองนะคะต้องคอยรับผิดชอบสมาชิกในวง
บรรดาลูกหลานในวงการหมอลำลูกทุ่ง
ต่างก็เคารพนับถือในความเด็ดเดี่ยว
แล้วก็ไม่ย่อท้อของแม่นกน้อยคุณผู้ชมค่ะ
สุดยอดเลยนะคะเป็นตัวแม่ของวงการหมอลำจริงเลยจ้า
แม่นกน้อยแม่นกน้อยจิ๊บจิ๊บจิ๊บนี่เลย
แล้วก็แจ้งเกิดบรรดาลูกทุ่งสาวหมอลำสาว
นี่ไงแฟนของคุณก้องห้วยไล่คุณเบลค่ะก็เกิดมาจากคณะนี้แล้วจ้ะคุณ

แม่ แม่ค่ะ แจกเงินค่ะแจกเงิน
อยู่มายี่สิบเกือบสามสิบปียังอยู่ยั้งยืนยง

จ่อไมค์สัมภาษณ์ค่ะ ไปข่าวต่อไปเลยดีกว่า